คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเราไปดูกรณีที่เด็กหญิงวัยขวบเศษ ครับ
พลัดตกลงไปในถังดักไขมัน ในโรงเรียน เออครับ
ซึ่งตอนนั้นคืออยู่ระหว่างที่คุณแม่ซึ่งขายอาหารอยู่ในโรงเรียน
ก็ไปเตรียมจัดร้านเตรียมที่จะเปิดร้านในช่วงเปิดเทอม
แล้วน้องก็ไปวิ่งเล่นเกิดเหตุการณ์นี้นะคะ
น้องเสียชีวิตเราได้เห็นภาพเมื่อวานนี้
ที่แม่ร้องไห้กอดศพลูกแทบจะขาดใจ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ไปดึงศพขึ้นมาได้
ตอนนี้และหลังจากนั้นแม่เข้ามาก่อศพ
โอ้โหร้องห่มร้องไห้ด้วยความเสียใจนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าถังดักไขมันตรงนี้ค่ะมันลึกสองเมตร
แล้วน้องวัยหนึ่งขวบหกเดือนตกลงไป
ซึ่งจุดที่เกิดเหตุเนี่ยคือเป็นโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่นะคะ
ตอนนั้นที่น้องตกลงไปกำลังรอคุณแม่

ที่จะขายของในเช้าวันรุ่งขึ้น
ซึ่งหัวหน้าแม่ค้าในโรงเรียนนะคะ คือนางยุพาขวัญกลับ
ก็ได้เล่าให้ฟังว่าวันที่เกิดเหตุ
ก็มาทำความสะอาดร้านพร้อมกันกับแม่ของเด็ก
แล้วก็เห็นว่าแม่ของเด็กพาลูกมาสองคน

เด็กก็ไปวิ่งเล่นกันตามภาษาเด็ก
ทีนี้แม่ก็ทำความสะอาดร้านอยู่คนเดียว
ช่วงที่แม่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ก็ถามว่าเอ๊ะน้องหายไปไหน

พี่สาวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องหายไปตอนไหน
คิดว่าตอนนั้นแม่บอกนะ
คิดว่าลูกสาวถูกจับตัวไปขาย
แต่ปรากฏว่าพอไปตรวจสอบดูนะคุณผู้ชม

ตกถังดักไขมันอยู่ข้างโรงอาหาร
แล้วลักษณะของถังดักไขมันคุณผู้ชมดูตั้งแต่ฝาบ่อเลยนะคะ
จุดที่อยู่ด้านบนที่ไปกดอยู่ถังนั้นนะคะ
คือฝาบ่อมันเป็นพลาสติกนะคะคุณผู้ชม
มันเป็นสีดำทรงกลมเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณห้าสิบเซนติเมตร
แล้วมันเป็นถังพลาสติกที่มันฝังลงไปในดินลึกสองเมตรอะค่ะ
ในนั้นเนี่ยก็จะมีน้ำมีไขมันจากเศษอาหารอยู่ในถังเกือบเต็ม

เจ้าหน้าที่ก็ได้นำไม้ยาวเอามาคนดูในถัง
แล้วตอนคนก็ไปเจอมือของเด็กมันลอยขึ้นมา
ทีนี้ก็ต้องช่วยกันนะคะนำร่างน้องขึ้นมาจากในถังนั้นนะคะ
ก็ปรากฏว่าน้องเสียชีวิตแล้ว
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านผู้อำนวยการโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่นะคะ
ผอดวงแขเพชรเรือนทอง
ก็บอกเลยว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหลังจากนี้
จะทำฝาถังดักไขมันใหม่ ทำให้มันเป็นปูนซีเมนต์ให้หมดเลย ครับ
แล้วสิ่งสำคัญต้องสั่งห้ามนักเรียนห้ามไปเดินลัดสนาม
ห้ามผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปใกล้กับฝาถังด้วย
คือถ้าเกิดว่าเดินเนี่ยต้องเดินบนทางเท้าที่จัดทำไว้ให้เท่านั้นนะคะ
คือเรื่องนี้ทางด้านของนายกอบจกระบี่นะครับนายสมศักดิ์กิติธรกุล
ก็ได้เข้ามาตรวจสอบพื้นที่ตรงนี้เหมือนกัน
บอกว่าหลังรับทราบเรื่องก็มายังสถานที่เกิดเหตุ
รวมทั้งไปที่โรงพยาบาลมีการพูดคุยสอบถามกับแม่ของเด็กที่เสียชีวิต

แล้วก็มีการมอบเงินเยียวยาช่วยเหลือแม่ของเด็กไปจำนวนหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ก็ทางโรงพยาบาลดูแลในเรื่องของศพของเด็กน้อย
รวมถึงสภาพจิตใจของผู้เป็นแม่อย่างใกล้ชิดนะครับ
ส่วนเรื่องของความประมาทหรือความผิดของใครนั้น
ขอเรียนชี้แจงว่าบริเวณจุดเกิดเหตุ
ก็มีฝาถังดักไขมันปิดอยู่มิดชิดไม่ได้เปิดออก
ส่วนใช้ฝาที่เป็นพลาสติกนั้นเพื่ออะไร

เพราะว่าจะมีการดูแลถังดักไขมันนี้ทุก๑เดือน

โดยช่วงเช้านะครับทางอบจ.
ก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา
ทางโรงเรียนก็ได้ชี้แจงมาว่า
บางทีครูผู้หญิงเองต้องเป็นคนมายกถังดักไขมัน

ถ้าเป็นฝาปูนซีเมนมันก็จะหนักหน่อยนะครับ
ทีนี้ตั้งแต่แรกโรงเรียนก็เลยทำเป็นฝาพลาสติก
ใช่แต่ทีนี้คุณอายุการใช้งานตรงนี้

ถังที่เป็นพลาสติกพอมันเจอแดดเจอลมเจอฝนเข้า
มันก็เสื่อมสภาพไปตามการเวลา ครับ
แล้วมันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ
สำหรับเรื่องของความคืบหน้าทางคดีเนี่ยนะคะ

ตอนนี้ก็เตรียมรวบรวมพยานหลักฐานพยานแวดล้อม
แล้วก็จะมีการสอบปากคำแม่ค้า

เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
ซึ่งศพของน้องนำไปประกอบพิธีทางศาสนาอิสลาม

แล้วก็มีการขอความร่วมมือผู้สื่อข่าว
ไม่ให้ถ่ายบรรยากาศแล้วก็งดให้สัมภาษณ์
จากทางครอบครัวเองก็ยังทำใจกับเหตุการณ์ไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวหลังจากงานจัดพิธี
จัดงานศพทางศาสนาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็จะมีการเรียกคุณแม่มาสอบปากคำต่อไปด้วยนะคะ
ต้องดูเรื่องของการเปลี่ยนฝาของถังดักไขมันแบบนี้

จริงแล้วโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนระดับมัธยม
ก็ส่วนใหญ่เป็นเด็กโตนะครับจะไม่มีเด็กเล็ก
แล้วก็จะไม่มีเด็กเข้ามาวิ่งเล่นบริเวณโซนตรงนั้น